เมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูภาพบ่อน้ำ ครับ

ก็ปลอดภัยค่ะช่วยได้ปลอดภัยทั้งสามรายเลยแล้วลงไปอยู่ในนั้นได้ยังไงสามคน
เรื่องของเรื่องก็คือว่ายายยืนลดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้านเลี้ยงหลานไปด้วยหลานสี่ขวบ
แล้วเด็กสนเด็กก็วิ่งเล่นกระโดดขึ้นไปที่ฝาปิดบ่อน้ำ
ฝาเป็นตะข่ายมันก็เลยขาดเด็กก็ทะลุตกลงไป
ยายตั้งสติตะโกนเรียกตาตาตามาช่วยหลานหน่อย
อายุเจ็ดสิบปีอยู่ในบ้านกระโดดลงไปช่วยหลานในบ่อ
อ๋อฝาบ่อมันเป็นเหมือนมุงรวดอ่ะอ่าตอนนี้ในบ่อมี๒คนแล้วนะ
มีตากับหลาน แม่ เห็นเหตุการณ์แม่ก็ห่วงทั้งตาห่วงทั้งลูก
แม่กระโดดลงไปช่วยอีกคนนึงก็เลยอยู่ในบ่อกันสามคนเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยยายตัดสินใจโทรหากู้ภัยเรื่องก็เลยจบลงแบบนี้
ก็ต้องมาเอาขึ้นทีละคนทีละคนปลอดภัยทั้งสามคนค่ะ
แต่เรื่องของฝาบ่อที่มันไม่รัดกลุ่มหลายครั้งแล้วนะคะ

แต่สติในการที่จะช่วยคนขึ้นมาอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ